มาถึงเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งนะฮะเป็นนุ่มพลเมืองดีที่ไปช่วยเด็กสาววัยสิบห้าปีที่จะถูกตาตัวเองเนี่ยข่มขืน
ค่ะเขาทำงานอยู่โรงผลิตน้ำดื่มในพื้นที่หาดใหญ่สงขลา
แต่ทีเนี้ยเขาออกมาบอกว่าเขาต้องขอความช่วยเหลือแล้วล่ะอืม
เพราะว่าพอไปช่วยเป็นพลเมืองดีให้เด็กหญิงรอดจากการถูกข่มขืน
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปเป็นพยานไง ไปให้การกับตำรวจ ค่ะ
ไปมาไปมาต่างนานาส่งของไม่ทัน ไปส่งน้ำดื่มไม่ทัน
ก็เลยถูกนายจ้างไล่ออกจากงาน แต่ทางนายจ้างที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตน้ำดื่มเนี่ย ค่ะ
บอกว่าฟังความเขาหน่อย มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพลเมืองดีอะไร
ตรงนี้โอ้โหเขาชื่นชมด้วยซ้ำแต่ปัญหาเกิดขึ้นเพราะพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย
เอารถของโรงงานเนี่ยไปใช้ แล้วส่งน้ำดื่มเนี่ย
สักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเสร็จ นี่ล่าสุดเอาไปเนี่ย ค่ะ
กลับมานู่นสี่ทุ่ม อืมแล้วก็เป็นรถคันใหม่ ใช่
ซื้อมาทาง ครอบครัวของเจ้าของรถของเจ้าของโรงงานถูกต้อง
เขาบอกว่าจะต้องเอาไปช่วยลูกย้ายหอพัก
รออยู่ตั้งนานไม่ยอมขับรถกลับมาคืนสักที
กว่าจะมานู่นสี่ทุ่ม เรื่องไปเป็นพยานให้ตำรวจ
เรื่องเป็นพลเมืองดีเนี่ยทางโอ้โหโรงงานเขาบอกว่าเขา
ยินดีสนับสนุนเต็มที่แต่อันนี้คนละกรณีกันนะครับ
เรื่องราวในครั้งนี้นะครับผู้ชายที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
อ่าเป็นพลเมืองดีนะครับที่
ชื่อว่านายทิพากรทองขาวอายุสามสิบปี
ตอนนี้เป็นอดีตและอดีตพนักงานขับรถ ส่งน้ำดื่มของโรงงานผลิตน้ำดื่มแห่งหนึ่ง
ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับก่อนหน้านี้เมื่อช่วงบ่ายสามวันที่หนึ่งธันวาคม
มีคดีที่มีตาวัยหกสิบแปดเมาเหล้าขาวแล้วพาหลานสาววัยสิบห้าปี
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์จะไปข่มขืนในป่า ในพื้นที่ซอยทุ่งควนจีนตะบนควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ว่าเด็กร้องแล้วมีพลเมืองดีได้ยิน
ไปช่วยไว้ได้ทันพลเมืองดีคนนั้นก็คือนายทิพากรนะครับ
ตำรวจก็ดำเนินคดีตัวของตาวัยหกสิบแปดปีไปเรียบร้อยแล้วนะอ่า
ส่วนเด็กก็ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พลเมืองดีคนนี้นายทิพากรเนี่ย
เสี่ยงชีวิตวิ่งเข้าไปในป่าตามเสียงของเด็กหญิง
จนรอดจากการถูกข่มขืน ออกมาหาตำรวจ อืม
บอกพี่ผมถูกไล่ออก มันก็เลยเป็นเรื่องเกิดขึ้น ค่ะ
บอกว่าไม่มีที่อยู่ด้วย เพราะว่าเขาต้องอยู่กับเจ้าของโรงงานไง ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ ใช่พอโดนไล่ออกอ้าวไม่มีที่นอนเลยอะ เขานอนที่โรงงาน
อ่าก็ทางโรงงานเขาก็เป็นหมู่บ้านกระสุนตกสิตอนเนี้ย
สังคมก็แบบโอ้โหนี่เขาเป็นคนดีขนาดนี้เขาไปส่งของช้า
มีปัญหาเรื่องการทำงานเพราะเขาไปเป็นพยาน
เขาต้องไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยค่ะซึ่งทางกลางวันเดี๋ยวเขาจะชี้แจงนะครับ
แต่ว่านายทิพากรเนี่ยบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ถูกเท่าแก่ไล่ออกเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับก็เพราะว่าวันเกิดเหตุ
ขับรถไปส่งน้ำที่แคมป์คนงานก่อสร้างที่จุดเกิดเหตุแล้วก็เกิดเหตุการณ์ช่วยเหลืออย่างที่เกิดขึ้น
เขาก็ให้เบอร์โทรอะไรพวกนี้เอาไว้เผื่อตำรวจต้องการที่จะอ่า
ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแล้ววันเกิดเหตุวันนั้นน่ะ
ส่งน้ำให้ลูกค้าไม่ทันเหลืออยู่ห้าสิบถังอ่า
วันรุ่งขึ้นก็คือวันอาทิตย์ที่สองธันวาคมก็เอาน้ำห้าสิบถังไปส่งให้ลูกค้า
พนักงานสอบสวนวันนั้นก็โทรมาหาเท่าแก่นะ ค่ะ
เพราะเขาให้เบอร์โรงงานเอาไว้บอกว่าให้ไปให้การหน่อย
ตอนเก้าโมงเช้าเขาก็ก่อนจะไปส่งน้ำห้าสิบถัง
เขาก็ไปให้การกับตำรวจก่อนเสร็จประมาณบ่ายสอง
หลังจากนั้นก็ขับรถตระเวนส่งน้ำให้กับลูกค้าจนเสร็จหกโมงเย็น
แล้วเขาขับรถแวะไปที่บ้านก่อน อ่า อืม
บอกเล่าเรื่องราวต่างเรื่องการช่วยเหลือเด็กให้กับญาติฟัง
แล้วก็ขับรถกลับมาถึงโรงงานประมาณสักสามสี่ทุ่ม ปรากฏว่าเท่าแก่ผู้หญิงไม่พอใจ
ไล่ออกจากงานบอกว่ากลับมาช้าแล้วเอารถคันใหม่ไปใช้ อืม
สาเหตุที่ถูกไล่ออกจากงานเขาเชื่อว่าเพราะว่าเขาส่งน้ำให้กับลูกค้าไม่ทัน
ขาดน้ำดื่มไม่มีน้ำดื่มแล้วก็เท่าแก่ไม่พอใจที่เอารถคันใหม่ไปใช้
แต่เขาเอาไปใช้เพราะว่ารถคันเก่ากระจกหน้ามันแตก กระจกข้างก็ไม่มี
ทำให้ขับลำบากค่ะอ่าเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นนะครับ
วันนี้นะครับนายทิพากรก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจนะ

แล้วเขาบอกทีนี้พอถูกไล่ออกก็ลำบากเลย ค่ะ
เพราะปกติกินนอนอยู่โรงงาน ใช่อยู่โรงงานนี้มาสองเดือนแล้ว
อ่าก็เลยต้องไปอาศัยนอนอยู่บ้านเพื่อนชั่วคราวนะ
เพราะว่าคดีก็ยังไม่จบด้วยเขาก็ต้องไปเป็นพยานในชั้นศาลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
นายทิพากรที่ไปพบกับตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ
ทำให้พันตำรวจเอกกิติชัยสังขถาวรภูมิกับการสภ.หาดใหญ่นะ
ก็ช่วยเหลือแล้วนะครับวันนี้ก็ไปกับแม่กับน้องสาว
ไปปรึกษาเรื่องการถูกไล่ออกจากงานนะนะ พันตำรวจเอกกิติชัยบอกว่า
เบื้องต้นจากการสอบถามนายทิพากรก็เล่าสาเหตุว่าถูกไล่ออกจากงาน
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นพยานในคดีนะ
แต่มันเป็นปัญหาที่มีกับนายจ้างเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
ซึ่งมันก็มีมาก่อนแล้วด้วยแหละนะแต่ว่าทางตำรวจสพหัดใหญ่
เขาก็ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการให้มาทำงานช่วยงานตำรวจที่สพหัดใหญ่
ก็จะมีพวกค่าตอบแทนมีพวกที่พักให้ เดี๋ยวจะเสนอเรื่องไปยังผู้บังคับบัญชา
ส่วนเจ้าตัวเขาก็พอใจกับงานใหม่
แต่จะขอเวลากลับไปพักกับครอบครัวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสัก
สัปดาห์หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำงานแล้วก็จะตั้งใจทำความดีให้กับ
งคมต่อไป ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับสภเมืองหาดใหญ่ครับที่ให้การช่วยเหลือผม ได้ทำงานเป็น มาช่วยงานช่วยเหลือราชการตำรวจครับ ครับก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานครับ
เมื่อได้รับคำ ตื้นตันใจชื่น

ภูมิใจที่ได้เข้าไปช่วยเหลือชีวิตน้องเพราะทันครับ ครับ ก็ ทำให้ผมมีกำลังใจในการช่วยเหลือสังคม ต่อไปครับ แต่เราก็ต้องฟังทางโรงงานเขาด้วยนะ ทางเจ้า ค่ะ
ของโรงงานผลิตน้ำดื่มที่นายทิพกรเคยทำงานอยู่เขาก็ ชี้แจงกับทางผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ โดยบอกว่าตอนนี้ต้องกลายเป็นจำเลยของสังคมนะเจ้าของโรงงานเขามีทั้งผู้ชายกับผู้หญิงมีทั้ง
เท่าแก่กับเจ๊ผู้หญิงนะครับ ซึ่งเจ้าของโรงงานที่เป็นผู้ชายบอกว่าสาเหตุที่นาย
ทิพากร ต้องออกจากงานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการไปเป็นพยานใน
คดีช่วยเหลือเด็กสาวให้พ้นจากการถูกข่มขืนเลย ไม่ได้ว่า
ไปทำเป็นพยานในคดีนี้แล้วเสียงานเสียการแล้วต้องไล่ออกจาก
งานเนี่ยไม่ใช่ทางโรงงานชื่นชมด้วยซ้ำแต่สาเหตุจริงที่ต้อง
ออกจากงานที่ต้องให้ออกจากงานก็เพราะว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่
ผ่านมานายทิพกร ขอรถคันใหม่ไปส่งน้ำลูกค้าที่ค้างอยู่อีก
ถังที่ส่งไม่ทันเพราะวันเกิดเหตุไปช่วยเด็กสาว เขาก็
อ้างว่าคันเก่าขับส่งน้ำเป็นประจำเนี่ยกระจกแตกขับไม่ได้
ทางโรงงานก็ยินยอมให้ไป ก่อนไปส่งน้ำเขาก็ขอไปให้ปาก
คำกับตำรวจที่สภ.หาดใหญ่ก่อนเสร็จประมาณบ่ายสอง แล้วก็จะไป
ส่งน้ำต่อซึ่งการใช้เวลาส่งน้ำห้าสิบถังจริงแล้วก็ใช้
เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น อันนี้ทางเจ้าของโรงงานบอกแต่ อืม
นายทิพกรเอารถไปแล้วกลับมาที่โรงงานตอนสี่ทุ่ม ภรรยา
ของเจ้าของโรงงานก็โมโหมากเพราะวันนั้นความจริงแล้วเขา
ต้องใช้รถคันนี้กันต้องไปย้ายหอให้กับลูกสาว
ค่ะแต่นายทิพกรบอกว่าเขาไปให้การกับตำรวจหก เอ่อ เก้าโมงเช้า เสร็จบ่ายส

แล้วก็ตระเวนส่งน้ำเสร็จหกโมงเย็น
หลังจากหกโมงเย็นเขาบอกเขากลับบ้านไปเล่าให้คนที่บ้านฟังว่าเออ
ไปช่วยเหลือเด็กคนนึงมาแล้วกลับไปสามทุ่ม
แต่ทางเจ้าของโรงงานบอกไอ้ห้าสิบถังนี่ชั่วโมงเดียวก็ส่งเสร็จ
แล้วก็หายไปเลยกลับมาสี่ทุ่ม
เจ้าของโรงงานบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
ที่ผ่านมาถึงขั้นวางแผนจะซื้อรถจะเซ้งร้านให้นายทิพกรด้วยนะ
จะได้มีกิจการส่งน้ำเป็นของตัวเอง
แต่มันเกิดกรณีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นไง
เพราะฉะนั้นก็ขอความเห็นใจกับสังคมด้วย
ต้องไล่นายทิพกรออกจากงานไม่ใช่เพราะเรื่องเป็นพลเมืองดี
แล้วต้องไปเป็นพยานขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเวลาทำงาน
แต่มันเป็นเพราะมีกรณีปัญหาจากการทำงานแบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะก็เป็นคนละส่วนกันในส่วนของพลเมืองดีก็ชื่นชม
ในเรื่องของการทำงานเจ้าของโรงงานก็บอกว่าปัญหามันเป็นแบบนี้

แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะครั้งเดียวไล่ออกเลยเหรอ
แต่ว่านายทิพกรเขาก็ยอมรับไงว่ามันก็เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้กันอยู่
ใช่ค่ะแต่โหต้องชื่นชมนายทิพกรจริงนะ
ตอนเขาไปช่วยเขาไปเจอเนี่ยคุณตาคนนี้ขึ้นคล่อมเด็กผู้หญิงแล้วอะ
เนี่ยถ้าไม่โอ้ไปช่วยไม่ทันนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
ส่วนตาคนนี้นะครับก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับเด็กสาวคนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือแหละ